มาดูเรื่องนี้ค่ะที่ปฐุมธานีเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคือคนร้ายเนี่ยเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุค้ายา
แล้วก็เจ้าหน้าที่ไปสกัดจับแต่คนร้ายเนี่ยหนีขับรถหนีจนรถตัวเองหนีต่อไม่ได้ทิ้งรถตัวเองไปขโมยรถกระบะของชาวบ้านแล้วยังหนีไปอีก
สุดท้ายตำรวจก็สกัดจับนะคะไปจับได้ที่ปฐุมธานีเดี๋ยวดูภาพนี้ค่ะ
ให้ไกลก่อนดีกว่า น้ำมันมีปะ รถมีน้ำมันปะ ไป ตั้งสติ ตั้งสติกูไม่ได้ทิ้งมึงอย่าทิ้งกูนะ มึงอย่าทิ้งกู แล้วรถมีน้ำมันหรือเปล่า โอ้ยเหี้ยไม่มีนิดเดียว เออ เนี่ยของเขายาวอะไรของ
ไปเจ๊เชื่อผมดิ เอาตังค์มาอย่างเดียว

ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงค่ะ ผู้ชายหนีไปแล้วจ้ะผู้ชายหนีไปแล้วจ้ะ หรือผู้หญิงจ้ะ ผู้ชายเปลี่ยนรถ
คือเป็นภาพของกล้องหน้ารถกระบะที่คนร้ายชิงไปแล้วก็ขับหนีนะคะ
คนร้ายเป็นผู้ชายแต่ว่าในคลิปภาพนี้จะได้ยินเสียงผู้หญิง
แล้วผู้หญิงก็บอกว่าผู้ชายหนีไปแล้วมีแต่ผู้หญิง
ซึ่งผู้หญิงเป็นสายตำรวจนะคะ ตำรวจสภ.อืม คลองหลวงเขาสกัดจับอะค่ะ
ที่คลองสิบสามอำเภอธัญบุรีปทุมธานีภาพอันนี้ก็คือเมื่อคืน
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุกลางซอยไปเจอรถ แอคคอร์ดสีดำ
สภาพรถคือพังยับเลย ฝั่งขวามีรอยกระสุนเนี่ยรถคันนี้
มีรอยกระสุนอยู่หลายจุดนะคะ รถคันนี้คือรถของคนร้ายค่ะ ครับ
จอดรถของตัวเองทิ้งไว้แล้วไปขโมยกระบะ
หนีต่อทีนี้รถคันนี้ก็เลยต้องตรวจสอบนะคะว่าไอ้ที่จอดรถทิ้งไว้เนี่ย
รถมันมีของผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าครับในรถคันนี้ไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย
อะไร ทีนี้พอจอดคันนี้แอคคอร์ดสีดำทิ้งเอาไว้ คนร้ายก็ไปชิงรถ
แล้วก็ขับหนีต่ออย่างที่บอกอะนะคะคือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เขาสืบรู้มาว่ามันจะมีการส่งยาเสพติด
โรงแรมแห่งหนึ่งถนนเรียบคลองแอนหนึ่งสองที่ตะบนคลองหนึ่ง
คนร้ายเป็นผู้ชายก็ขับแอคคอร์สีดำคันนั้นแหละที่จอดทิ้งอะค่ะ
ตอนแรกขับไปจอดในโรงแรมเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอารถปิดทางเข้าออกหน้าห้อง

คนร้ายขึ้นรถขับชนรถตำรวจเพื่อหลบหนีนะคะ

คนร้ายขับออกมาชนรถจักรยานยนต์ของพนักงานโรงแรมจนเสียหายไปอีกคันนึง
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตัดสินใจยิงยาง

แต่คนร้ายก็ขับต่อไปแล้วก็ไปจอดทิ้งเอาไว้ในซอยอายารายี่สิบ
แล้วไปชิงกระบะอีซูซูสีขาวสี่ประตูของชาวบ้านหลบหนีไป
นี่นะคะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ทีนี้ค่ะเจ้าของรถกระบะที่ถูกขโมยอะ
แล้วเห็นว่ารถของเขาเอ๊ะมันไปอยู่ที่แถวถนนเรียบคลองสองคลองหลวงปฐุมธานี
ก็แจ้งตำรวจตำรวจไปปิดเส้นทาง
แต่คนร้ายใช้เส้นทางลัดค่ะ
ถนนเรียบคลองสามออกรังสิตนครนายกมุ่งหน้ารังสิตนครนายกไปเลย
เจ้าหน้าที่ก็สกัดจับกระบะเอาไว้ได้ที่คลองสิบสามนะคะ
คนร้ายที่เป็นผู้ชายหนีไปนู่นมุ่งหน้าคลองสิบสามหนองเสือหายไปอย่างไร้วี่แวว
ดังนั้นตอนสกัดจับจะมีแค่เสียงผู้หญิงซึ่งผู้หญิงเป็นสายตำรวจ

เจ้าของรถกระบะชื่อว่านายนารินอายุ๒๘
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายนารินกับแฟนสาวขับรถไปจอดที่ซอยอายารายยี่สิบห้า
ไปซื้อกล่องสำรองไฟแล้วก็ลงไปรับของแฟนเนี่ยนั่งรออยู่ในรถเสียบกุญแจเอาไว้
แล้วก็ลงจากรถไปไม่ถึงห้านาทีคนร้ายขับเก๋งสภาพคือเละมาเลยเก๋งอะ
มาจอดแล้วขึ้นรถของเขาไปเลยเขาพยายามยื้อรถของเขาเอาไว้นะคะ
คนร้ายเอาปืนตีหัวเห็นไหมเขาก็เจ็บอะค่ะเขาได้รับบาดเจ็บ
คนร้ายพูดว่าไงรู้ไหมกูยืมก่อนเดี๋ยวเอามาคืน อ๋อบอกยืมก่อนเดี๋ยวเอามาคืน ขอยืมก่อน
แฟนสาวก็รีบกระโดดลงจากรถค่ะคนร้ายก็ขับหนีนะคะ
ก็เลยให้เขาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ตามไปด้วยจนเจอ
รถก็มีร่องรอยเสียหายเพราะว่าไปชนกับขอบถนนแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ด้วยค่ะ

นี่เป็นนาทีที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนขับรถกระบะตามรถเก๋งสีดำของคนร้าย
วงจรปิดหน้าหอพักแห่งหนึ่งห่างจากจุดที่คนร้ายไปชิงกระบะสักห้าร้อยเมตร
จะเห็นภาพกระบะของตำรวจที่ขับตามรถเก๋งของคนร้ายเนี่ย
ก่อนที่อยู่กระบะสีดำของตำรวจจะหยุดกลางทาง
แล้วขับเดินหน้าถอยหลังคล้ายกับกำลังรอดักทางของคนร้ายอยู่
นี่นะฮะ มีวงจรปิดของบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับร้านที่จุดชิงรถกระบะสีขาวของผู้เสียหาย
ซึ่งตรงนี้นะครับเวลาในกล้องวงจรปิดก็คือยี่สิบเจ็ดมกราคมเมื่อวานนี้ ทุ่มห้า
จะเห็นรถเก๋งสีดำขับผ่านกล้องวงจรปิดมุ่งหน้าไปยังจุดที่ชิงรถกระบะสีขาว
นี่บ้านหลังนี้นะครับ ไม่ถึงนาที
วงจรปิดเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบหกนาทีของมุมกล้องตั้งแต่บ้านเพื่อนบ้านของอยู่ข้างๆร้านขายของชำ
จุดที่ชิงรถกระบะสีขาวของผู้เสียหายเนี่ยนะฮะ วงจรปิดจะบันทึกภาพชัดเลยเห็นนาทีคนร้ายขับรถกระบะสีขาวผ่านกล้องวงจรปิด
ต่อเนื่องสี่มุม ภาพตามกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ จะมุ่งหน้าออกจากซอยอัยลา ยี่สิบ
มุ่งหน้าไปยังถนนอัยราหนึ่ง แล้วถึงจะเลี้ยวซ้าย นี่นะอันนี้จะเห็นภาพช่วงผ่านหน้าบ้านไป

นี่ฮะมีไปอีกแล้ว นี่ครับ ทิ้งรถเก๋งสีดำของตัวเองแล้วมาชิงกระบะของเขาไป
วงจรปิดมุมหอพักนะฮะหนึ่งทุ่มห้าสิบเก้านี่ต่อเนื่องมาเลยนะครับตามเวลาในกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพรถกระบะตำรวจเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ห้าหกนายอยู่ท้ายรถกระบะเนี่ยนะครับ
มาจอดรถกลางถนนหน้าหอพักในซอยอารยายี่สิบห้าห่างจากจุดชิงกระบะสีขาวสักห้าร้อยเมตร
จากนั้นวงจรปิดจะบันทึกภาพตำรวจห้าหกนายลงจากรถกระบะ แล้วเดินไปตามถนน
มุ่งหน้าไปหาผู้เสียหายที่ร้านขายของชำจุดที่เขาถูกชิงรถกระบะ นี่ฮะ ค่ำเมื่อวานนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ทีมข่าวของเราได้คลิปมาเพิ่มค่อยดูกันไปเรื่อยนะคะ
คือคลิปมันเยอะทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งคลิปมือถืออันนี้เป็นคลิปจากมือถือ
ชาวบ้านในซอยที่เกิดเหตุนะคะนี่นี่เขาถ่ายเอาไว้ รถกระบะสีดำก็คือเป็นรถของตำรวจนะคะไล่รถเก๋งของคนร้าย
แล้วมันจะมีเสียงปืนด้วย เสียงปืนดังแต่ไม่แน่ใจนะว่าเสียงปืนดังมาจากฝั่งรถตำรวจหรือฝั่งของคนร้ายยิงตอบโต้หรืออะไรเดี๋ยวดูคลิปเต็มๆกันนิดนึงค่ะ
นี่นะคะ
สองคลิปต่อเนื่องอันนี้คือภาพตอนไล่ล่าคนร้าย

แล้วก็จะมีภาพจังหวะที่ได้ยินเสียงปืน
แต่ตอนได้ยินเสียงปืนคือมันก็มืดแบบนี้เนาะ
จะไม่ชัดว่าเอ๊ะยิงจากฝั่งไหนอะไรยังไง
แต่ว่าที่รถของคนร้ายที่เป็นแอคคอร์ดสีดำ
มันก็มีรอยกระสุนอยู่เหมือนตำรวจก็ยิงสกัดจับด้วยแหละ
คนร้ายก็เลยจอดทิ้งแล้วก็หนีไปขโมยรถกระบะ
อันนี้เป็นมือถือจากคนในโรงแรมอะนะคะ
ก็จะเห็นรถของคนร้ายอยู่ในโรงแรม
จอดอยู่ที่ลานจอดรถหน้าห้องพัก

ล่าสุดทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดชิงรถกระบะค่ะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
ชาวบ้านบอกว่าคือตอนที่ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของรถกระบะนะคะ
กำลังรอกล่องสำรองไฟสำหรับแคมปิ้ง
คนร้ายขับเก๋งสีดำมาจอดหน้าร้าน

แล้วถามว่ากุญแจอยู่ไหนยืมก่อน
ผู้เสียหายก็วิ่งไปหวังจะดึงกุญแจรถคืน
แต่คนร้ายเอาปืนตบใส่ สามถึงสี่ ครั้งแล้วก็พูดขู่ด้วยนะคะ
แล้วก็เนี่ยชิงรถกระบะของเขาไป
ทีมข่าวไปที่โรงแรมด้วยค่ะ
โรงแรมที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกไปเพื่อจะจับกลุ่มค่ะ
วันนี้โรงแรมก็ยังเปิดให้บริการตามปกติ
เราได้คุยกับแฟนสาวของพนักงานในโรงแรม
ที่ถูกรถเก๋งของคนร้ายขับเฉียวรถจักรยานยนต์เขาอะนะคะ
จักรยานยนต์เขาจอดอยู่ในโรงแรมจนได้รับความเสียหาย

คุณออยบอกว่ารถเขาได้รับความเสียหายรอบคันเลยอะ
ยังใช้งานไม่ได้เลยนะคะไม่มีประกันด้วย

คนร้ายที่หนีตำรวจชนรถเธอเธอต้องเสียเงินซ่อมเองหมดเลย
จอดอยู่เขาขับรถหนีเพื่อหลบทาง

หลบรถเราเลยไม่ได้หลบค่ะชนเลย
จอดค่ะมีแต่รถตำรวจค่ะจอดขวางไว้
แล้วมีรถเราแอบอยู่ตรงนี้แต่เขาก็หาทางช่องออกไปค่ะ
แต่ตกใจที่รถมีปัญหาค่ะก็ตกใจ
แล้วก็กังวลใจเรื่องรถด้วยค่ะ

ขอเรียกเธอว่าโอก็แล้วกันนะคะอายุยี่สิบสามเป็นผู้หญิง
บอกว่าคนร้ายเข้ามาพักที่ห้องพักที่โรงแรมแห่งนี้
ตอนที่เจ้าหน้าที่บุกมาจับกลุ่มเนี่ยค่ะ

แต่เจ้าหน้าที่ก็บุกเข้ามาเลยแล้วก็ได้ยินเสียงปืน
กลางโรงแรมเนี่ยนะโอ้โหเสียงดังมาสิบนัด
คนก็ตกใจลูกค้าก็ตกใจพนักงานก็ตกใจ

ทีนี้ค่ะรถเก่งสีดำของคนร้ายอะค่ะ
หนีออกจากโรงแรมในลักษณะที่ว่าถอยหนี

พนักงานโรงแรมบอกตกใจมากก็กลัวเรื่องของความปลอดภัย

แล้วก็กังวลใจเพราะว่ายังจับตัวไม่ได้
แล้วก็ออกไปเลยแต่อันนี้คือว่า เขายิงกันด้วย นี่แล้วปัญหาคือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปสกัดจับได้เนี่ย

เหลือแต่ผู้หญิงที่ขับรถอยู่แต่ผู้หญิงเป็น